คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้าง
พายุฤดูร้อนพัดถล่มในหลายพื้นที่
ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักเลยนะครับ

เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่อำเภอท่าตะเกียบ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่มีลูกเห็บตกหนัก

โอ้โหเมื่อวานคุณผู้ชมส่งคลิปกันเข้ามาเยอะเลย
ลมแรงทั้งพายุฝนพัดกระหน่ำ

อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ล้มทับสายไฟฟ้าแรงสูง
จนทำให้ไฟฟ้าดับหลายชั่วโมง
ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งซ่อมแซม

โอ้โหช่วงนี้เรื่องของเสาไฟนะ

โอ้โหเสาไฟหล่นนั้นเกิดขึ้นในกรุงเทพใช่ไหม
คือใช่ค่ะแล้วก็ลมแรงมาก

ห้ามไปอยู่ใกล้เสาไฟฟ้า
ไปอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาแล้วก็ต้นไม้ใหญ่

หนีไม่ได้อะเนาะ ใช่เดือดร้อนเลยเนี่ยเหมือนที่เชียงใหม่เหมือนกันนะทั้งต้นไม้ทั้งเสาไฟหักโค่นเลยนะครับ
มีรายงานว่าในพื้นที่บ้านช่างคำหลวงหมู่ห้าตำบลบ้านแหวนมีลมพายุพัดต้นไม้
ล้มทับบ้านของนายขจรคำชนะอายุห้าสิบเอ็ดปีจนบ้านพังทั้งหลัง
แล้วก็ยังเป็นเหตุให้เจ้าของบ้านนั้นเสียชีวิตคาที่อีกด้วยนะครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่ปพเชียงใหม่ระบุนะครับว่ามีพื้นที่สามอำเภอ
ได้รับผลกระทบจากเหตุพายุพัดถล่มในครั้งนี้
แก่อำเภอเสมิงหางดงแล้วก็ที่อำเภอเวียงแหงนะครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายครับ
ได้โพสต์ทั้งภาพแล้วก็คลิปเหตุการณ์นี้คุณ
นี่ไม่ใช่หิมะนะ นี่เกิดขึ้นในบ้านเรานะ
เป็นลูกเห็บที่ตกหนักมากนะครับ
บนดอยโป่งแยงอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหตกมานึกว่าหิมะดูสิคุณ
คือเป็นกองใหญ่เลยปกติถ้าเคยเห็นก็จะเป็นจุดตามสนามย่า
เป็นเม็ดนะฮะแต่นี่ขาวโพลนเต็มไปหมดนะครับ
สร้างความเสียหายแก่สวนของชาวบ้านที่ปลูกผักไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง
เบื้องต้นทราบว่ามีบ้านเรือนเสียหายจำนวนไม่น้อย
โดยเฉพาะที่อำเภอเวียงแหงหมู่ห้าตำบลแสนไหล
แล้วก็ที่หมู่สี่ตำบลเวียงแหงมีชาวบ้านเดือดร้อนสิบสองครอบครัว
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจก็เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับ
ส่วนพื้นที่อำเภอเมืองของแม่ฮ่องสอนช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ฝนตกหนักลมพัดแรงเหมือนกันนะคะซึ่งจากการสำรวจความเสียหายเบื้องต้น
พบว่าทางเข้าหมู่บ้านห้วยเสือเท่าหมู่ที่แปดตำบลผาบ่องซึ่งเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดนะคะ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นขวางถนนเลยค่ะ
ทำให้รถทุกชนิดเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้ขณะที่ภายในหมู่บ้านมีบ้านเรือนเสียหายไปประมาณสามหลัง
เนื่องจากลมพายุพัดหลังคาสังกษีปลิวหายไปและมีกิ่งไม้ขนาดใหญ่หักลงมาทับหลังคาด้วย
แต่เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆนะคะ ครับ ไปดูพื้นที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้โอ้โหเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
จนทำให้น้ำป่าจากพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขาอ่างรืนัย
หลากเข้าท่วมพื้นที่หมู่ห้าที่บ้านหนองขายัง
หมู่สิบสี่บ้านเขากล้วยไม้
แล้วก็หมู่ยี่สิบบ้านห้วยนาอำเภอท่าตะเกียบ
โดยระดับน้ำนั้นมีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายเข้าของขึ้นบนที่สูง
คุณดูสิน้ำมาแรงมาเร็วมาสูงแบบนี้นะครับ
ขณะที่ในอำเภอท่าตะเกียบนะครับคือนางสาวกมลชายาประเสริฐศิลป์
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือ
พยพผู้สูงอายุเด็กและคนพิการ
ออกมาจากบ้านเรือนได้โดยปลอดภัย
แล้วก็ประสานผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทั้งสามตำบล
ให้เกาะติดสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างใกล้ชิดนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะ
พูดถึงกรณีพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
หลังจากที่มีการประชุมคอรมอกันออกมา
บอกว่าช่วงนี้ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสาร
กรมอุตุนิยมวิทยาโดยเฉพาะเรื่องพายุโซนร้อน
อาจส่งผลให้เกิดวาตภัยบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรง
ขอให้ระมัดระวังและเป็นห่วงเหลือเกินนะครับ
กับปัญหาระบบระบายน้ำที่จะส่งผลให้การจราจร
ติดขัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นห่วงพี่น้อง